ข่าวช็อกข่าวน่าตกใจคุณผู้ชมค่ะ
คือคุณผู้ชมเขาคบกันแป๊บเดียวเองอยู่

ใช่แล้วค่ะแต่มันไม่จบเท่านั้นสิเพราะมันมีดราม่าต่างเยอะแยะมากมาย

หลังจากที่เขาออกมาประกาศว่าคบกันจนแฟนคลับเนี่ยเขาแห่เชียร์
เพราะว่าคู่นี้เคมีมันได้คือเฮฮาเข้ากันเข้ากันน่ะแต่จู่ๆก็มีประเด็นที่ทำให้ชาวเน็ตเขาสงสัยว่า
เอ๊คู่นี้เขามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า

ก็เลยทำให้ความรักครั้งนี้มันจบลงหรือเปล่า
เตรียมกลับมาฉายใหม่ฉลองครบรอบยี่สิบปี
เคลียร์ชัดค่ะว่าผมนะไม่ได้เป็นคนบอกเลิก
และผมเนี่ยจริงจังกับรักครั้งนี้
ความรักครั้งนี้ยอมรับว่าเสียน้ำตาเกือบสองอาทิตย์อะเธอ
ฝากขอโทษลูกค้าที่ติดต่องานคู่มาเกือบร้อยงานที่ต้องยกเลิกไป

ว่าขอเป็นผู้ชายที่ไม่แมนก็แล้วกัน อืม
มันดีมากนะแล้วก็ให้ได้สร้างรอยยิ้มให้หลายคนมากมาย
เพราะว่าผมรักเขามากใช่ไหม จะให้ผมออกมาพูดอีกหรอผม
ผมจะต้องมายอมรับว่าผมทิ้งเขาแบบให้เขาอกหัก
ผมคงไม่ใช่ลูกผู้ชายพอขนาดนั้นนะครับผม
ผมไม่ใช่คน มุ่งมิ้งอะนะ
ผมก็จะไม่ไปแกล้งทำเป็นประโยชนโบด้วย
ผมก็จะไม่แกล้ง ไปทำอะไรที่มันเป็นแบบ

แต่ว่าในเมื่อเขามีความสุขเขาอยากปรับเปลี่ยนอะไร

ผมก็ยังพยายามปรับเปลี่ยนทุกอย่างเท่าที่ทำได้แล้ว อืม อืมอะ

ทีนี้เรามาสำรวจความเคลื่อนไหวของน้องเก๋ไก่กันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ ยังไง
เมื่อวานนี้พี่เอสุปชัยได้ลงคลิปนี้ค่ะ
เป็นคลิปที่เก๋ไก่ไปบ้านตัวเอง ยาวอีกแล้ว
ก็ไม่พลาดทำชาเลนส์ขายาวอีกแล้ว

ซึ่งก็ดูสดใสร่าเริงดี

เออดีใจนะที่เห็นเก๋ไก่กลับมาสดใสอีกครั้ง
แล้วก็ขอบคุณพี่เอด้วยที่ไม่ปล่อยมือน้อง
จบประเด็นของพระเอกเรื่องแฟนฉันไปแล้ว
เรามาต่อกันที่บรรยากาศนักแสดงกันบ้างดีกว่า

เขามารวมตัวกันแบบครบแก๊งเลย
เมื่อวานนี้มันมีการแชร์ภาพกันที่เป็นแก๊งแฟนฉันรุ่นก่อนกับปัจจุบัน
มันยี่สิบเลยแล้วเราโตมาพร้อมเขานะ

คิดดูสิว่ายี่สิบปีอายุเราจะเท่าไหร่เธอ โอ้ย

โฟกัสแจ๊คและกัส
ซึ่งแต่ละคนเนี่ยโอ้โหเติบโตแล้วก็มีชีวิตที่แตกต่างกันออกไป

ใช่แล้วโตมาเขาก็ยังเป็นมาโนธเธอ
เขาหลอกขึ้นมาโนดอะ
บางคนเนี่ยตั้งแต่ถ่ายหนังไปเนี่ยนะโอ้โหไม่ได้เจอกันเลยเกือบยี่สิบปี
งานนี้แจ๊คแฟนฉันยังคงคอนเซ็ปต์ตัวตึง
ประโยคเด็ดให้ได้ฮากันด้วยลองไปฟังเสียงดูค่ะ
บางคนถึงแม้อาจจะไม่ได้ใช้ชื่อแต่เราจะชอบชื่อนี้มาก
เพราะเรารู้สึกว่าแบบมันดังอยู่เรื่องเดียวเนอะเวลาผมเล่นหนังอะไรอย่างนี้ น่ารัก

คือสวยหล่อพัฒนาการกันตามวัยก็ว่ากันไป
นี่คือแฟนฉันในยุคก่อนแต่ว่าพอโตมาเขาเป็นแบบนี้
ดึงหนังยางโตมาก็ประสบความสำเร็จในชีวิตกันไปหลากหลายสาขาอาชีพนะ
ตอนเด็กโดดหนังยางตอนโตมามันก็ได้ดีเหมือนกันแหละ

ตัดหนังยางมาทำไม

อันนั้นในฉากมันจะมีฉากหนึ่งเชอรี่น่าจะจำผิดเขาเป่า

เราเปลี่ยนเรื่องดีกว่าเพื่อนจะได้ไม่ล้อเรา